ผู้หญิงคนนี้ท้องสี่เดือนถูกในจ้างทำร้าย
เธอบอกเธอบาดเจ็บถึงขั้นกระโหลกร้าวเลยนะครับ
ไปแจ้งตำรวจตำรวจดันรู้จักกับนายจ้างที่ทำร้ายซะอีกนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นางหอมฮะนี่ครับคอนางหอม
นางหอมอายุสามสิบเอ็ดปีเธอเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมานะ
ตั้งคันสี่เดือนไปแจ้งความที่สพเมืองแม่ห้องศรบอก
นายจ้างคนไทยเนี่ยทำร้ายหนูนะ
ได้รับบาดเจ็บเขียวช้ำเลยที่คอเนี่ยหลายแห่งกระโหลกก็ร้าวนะครับ
บอกว่าตำรวจดันรู้จักกับเจ้าของนะครับ
ในจ้างเธอนะครับเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ที่ห้องเช่าแถวถนนเลี่ยงเมืองครับที่อำเภอเมืองแม่ห้องศร
นายศรีสุวรรณสรศักดิ์หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว
แล้วก็ภูมิในการศูนย์ประชาบดีจังหวัดแม่ห้องศรเปิดเผยบอกว่า
จากการถามผู้เสียหายเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านขายน้ำเต้าหู้ในตัวเมืองแม่ห้องศร
วัน เกิดเหตุภรรยาของนายจ้างโทรมาขอให้ผู้เสีย หาย ช่วย ไปตาม สามีให้ หน่อยก็ ถูกจากนั้นเนี่ย ขู่ ไป ร้องเรียนมาก็บอกว่า ห้าม
จนไปเจอสามีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนเลี่ยงเมืองดื่มเหล้าอยู่นะครับ
จากนั้นสามีนะครับก็ทะเลาะกันต่อมาในจ้างเนี่ยบุกมาทำร้ายนะครับ
ถึงห้องพักเลย วันเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความนะครับ
ตำรวจก็ยังไม่รับแจ้งแต่มารับแจ้งวันที่ยี่สิบเอ็ด
พยายามกดดันให้ลงชื่อยอมรับเงินเยียวยาสองแสนบาทนะครับ
แล้วก็ไม่เอาความนะทั้งแพ่งทั้งอาญานะส่วนข้อหาบุกรุกเนี่ยนะครับ
คือตำรวจบ่ายเบี่ยงไม่รับแจ้ง หลังจากรับตัวมาดูแลนะครับ
ผู้เสียหายเกิดอาการชักหมดสติก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพบว่าโอกระโหลกร้าวนี่ นะครับ
แม่ของเด็กบอกว่าลูกในท้องก็ไม่ดิ้นนะคาดว่าจะเสียชีวิต
แพทย์โรงพยาบาลศรีสังวานนะครับเดี๋ยวต้องตรวจอย่างละเอียดนะครับ
คืออาจจะเกิดความรู้สึกอาจจะเกิดจากความรู้สึกของแม่หรือเปล่าฮะ
เอาลองฟังทางคนที่ไปช่วยเหลือ พูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
เขาก็ถูกผู้กระทำเนี่ยข่มขู่ไปโรงพยาบาลก็บอกว่าห้ามพูดว่าเขาถูกทำร้าย
ให้บอกว่าเขาหกล้มนะครับแต่ตอนนั้นเขาเจ็บปวดมากเขาก็เลยไม่ ไม่พูดตามที่ผู้ต้องหาบอกนะครับ
เขาก็ไปบอกว่า เขาถูกทำร้ายจริงๆนะครับมาอยู่ได้ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ
ปรากฏว่าเขาช็อกครับเขาช็อกแล้วก็เหมือนหมดสติ
ก็เลยทางบ้านพักเด็กก็เลยประสานกับทางโรงพยาบาลศรีสังวาลให้นำรถกู้ชีพนะครับมารับเขาไป
ลูกจ้างผู้เสียหายสามีผัวเข้าบ้านไม่ได้ไม่มีกุญแจ
โทรไปไม่รับสายงอนอยู่นี่นะครับ
บุกตามไปที่ห้องผู้เสียหายไปตบไปตีภรรยา
พอผู้เสียหายเข้าไปห้ามก็เลยโดนทำร้ายไปด้วยนะครับ
คือที่ยังไม่แจ้งข้อหาในจ้างเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกาย

แล้วกำชับนะครับให้ทำคดีตรงไปตรงมา
ส่วนผู้เสียหายยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ลูกในคันปลอดภัยนะครับหมอดูแลใกล้ชิดครับ